เอาเป็นว่าตอนนี้การใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกฉุกเฉิน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
รวมทั้งเป็นไปตามกฎหมายโรคระบาดในไทยด้วยเนี่ย
พร้อมกับอายุของพรกรฉุกเฉินที่ต่ออายุหนึ่งเดือนนะ
เรื่องของมาตรการในการที่จะคุมเข้มอะไรต่างเนี่ยมีเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าจะผ่อนปลน

พฤษภาคมนี้จะเริ่มผ่อนปลนแล้วในกิจกรรมกิจการบางอย่าง

และวันนี้มีเพิ่มอีกหนึ่งอย่างครับท่านผู้ชมคุณเขมสอน
สุราเบียร์นะวายเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ต่างนะครับ
ตอนนี้มีรายงานคือน่าจะชัดเจนนะครับว่า
วันที่สามพฤษภาคมนี้จะให้ขายได้
ขายได้แต่ต้องซื้อกลับไปนั่งดื่มที่บ้านของท่านเท่านั้น
จากเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งที่ผ่านมาเมษายนเนี่ยนะ
ก็คือห้ามขายเลยห้ามขายเลย

คุณจะกินอยู่ที่บ้านก็เรื่องของคุณแต่ถ้าหมดแล้วเนี่ยหาซื้อไม่ได้

แต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ซื้อได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องซื้อกลับไปทานที่บ้านนะครับ
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาวันนี้เผยแพร่ข้อกำหนดกลาง
หลังผ่อนปลนหกกิจการและกิจกรรมตามประกาศของสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ซึ่งจะเริ่มสามพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะฮะมีหลากหลายเรื่องครับ
เราก็ไล่กันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่วันนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย
เป็นเรื่องของ การอนุญาตกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต
เรื่องการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในโรงแรม
แต่ว่าไม่รวมพวกผับบาร์นะครับ ให้เปิดได้แต่ต้องนำกลับไปบริโภคที่อื่น
ก็หมายถึงที่บ้านท่านนั่นแหละนะครับ หากให้เข้าไปใช้บริการในสถานที่อะไรพวกนี้เนี่ย
เขายังไม่อนุญาตถึงขั้นไปนั่งดื่มกินอะไรขนาดนั้นนะครับ
แต่ว่าร้านอาหารหรือว่าเครื่องดื่มซึ่งจำหน่ายสุราอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
ห้ามดื่มในร้านนะฮะเอาเป็นว่าต้องซื้อกลับบ้านเริ่มสามพฤษภาคมนี้
เรื่องนี้พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบอกว่า
ประเด็นการให้สามารถซื้อสุราหรือว่าเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
จากร้านจำหน่ายเนี่ยอันนี้สามารถทำได้แต่ไม่สามารถนั่งดื่มในร้านได้
คาดว่าสองพฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้สบคจะแถลงถึงรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้ง
ส่วนกระทรวงมหาดไทยจะไปประสานผู้ราชการจังหวัดทุกจังหวัด
เพื่อทำความเข้าใจถึงมาตรการนี้ พร้อมย้ำว่าแม้เจ้าหน้าที่จะผ่อนปลนให้จำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จากร้านแล้วก็เอามากลับบ้านได้เนี่ยนะฮะก็ท่านก็ต้องมาดื่มของท่านอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ใช่จะซื้อกลับมาที่บ้านแล้วชวนเพื่อนมาล้อมวงดื่มกันที่บ้านก็ไม่ได้ ท่านจะไปมั่วสุมไม่ได้
ไม่ได้นะฮะสนามหน้าบ้าน ในบ้านอะไรไม่ได้นะครับก็เหมือนกับว่าก็ผ่อนคลายให้ท่านอะ ไม่ได้
ได้ผ่อนคลายกันบ้าง ใช่ ซื้อมาดื่มนิดนิดหน่อยหน่อยพอลำพังของตัวเองอะไรก็ว่า
อะไรแบบเนี้ยพอไม่ให้ลงแดงไงนึกออกไหม คือถ้าให้ซื้อได้แล้วไปดื่มกันแบบไหนก็ได้เนี่ย
ทีนี้ก็มั่วสุมกันก็แพร่กระจายแพร่ระบาดโรคอันนี้หนักไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาผ่อนปลนให้
ตัวเราเองเนี่ยเราต้องอย่าไปผ่อนปลน เราเขาผ่อนปลนอะไรให้
แต่เราต้องเข้มข้นกับตัวของเราเองด้วย นะฮะนะคะ